จับคนร้ายจี้ชิงเงินร้านสะดวกซื้อนี่มีหลายที่นะฮะ เอาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
สระบุรีเนี่ยคนร้ายก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
วันเดียวสองแห่งนะวันนี้จับได้แล้วนะครับ
หลังจากที่หลบหนีไปหลายวันค่ะนะฮะแล้วพฤติกรรมในการก่อเหตุก็ถือว่าอุกอาจมากนะครับ
วันเดียวสองแห่งเนี่ยนี่คือแห่งที่สองผู้ชายคนนี้นะฮะ
เสื้อสีส้มเนี่ยจอดจักรยานยนต์อยู่ข้างหน้าร้านสวมหมวกกันน็อกเดินเข้ามานะครับ
มีพนักงานอยู่สองคนทำทีเป็นที่เคาน์เตอร์หยิบของมาอย่างหนึ่งให้เขาคิดเงิน
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะ จะเดินเข้ามาหาพนักงานที่คิดเงินแล้วก็เอาปืนออกมา
อืม ค่ะนี่ค่ะ ลักษณะเหมือนปืนลูกโม่ นี่ฮะ
บอกให้เห็นนิดนึงแล้วบอกนี่ผมมีปืนนะ อืม
เขาก็รีบวิ่งมาเลยเขาก็กลัวไงนะสักพักอีกคนนึงก็ตั้งสติได้นะครับ
ก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดลิ้นชัก แล้วก็เอาเงินให้ไปนะครับ ค่ะ
นี่เป็นร้านสะดวกซื้อสาขาเฉลิมพระเกียรติที่สระบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
สามสิบเอ็ดสิงหาคมจุดนี้เนี่ยคนร้ายได้เงินไป
รวมแล้วกับอีกจุดหนึ่งด้วยที่มาก่อนหน้านี้นะฮะคือสามพันกว่าบาทนะครับ
อีกจุดหนึ่งที่ไปก่อนหน้านี้ก่อนจะมาตรงนี้เนี่ยเป็นร้านสะดวกซื้อสาขาดาวเรือง
ที่อำเภอเมืองสระบุรีเหมือนกัน สองจุด สองแห่ง สามพัน บาทได้นะครับ
ที่ได้ไปนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรอันตรายทำร้ายใครนะครับ
แกะรอยนะครับจนไปตามจับกลุ่มได้นะครับ
เริ่มต้นจาก รู้ว่าคนร้ายเนี่ยสืบสวนจนรู้ว่าเป็นคนอายุทยา
คนนี้นะฮะที่จับได้ก็ไปสืบที่อายุทยาจนพบว่าที่อำเภอท่าเรือ
คนร้ายคนนี้เคยไปทำเรื่องขอซื้อรถจักรยานยนต์เอาไว้
จากร้านแห่งหนึ่งแล้วเรื่องไม่ผ่านนะครับ
ก็ไล่ต่อไล่ต่อจนพบว่า ไปกบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอมวกเหล็ก
ที่สระบุรีแล้วก็ไปจับได้นะครับชื่อนายเออายุสี่สิบสอง
ปีนะครับจับได้ที่ห้องพักพร้อมกับของกลางเป็นปืนลูกโม่ปลอม
สีดำคันที่ขี่ไปก่อเหตุซึ่งคันนี้บอกว่าไปขโมยเขามาเหมือนกัน
ขโมยจักรยานยนต์เอาปืนปลอมของเพื่อนมาแล้วไปก่อเหตุจี้ชิงเงินจากร้านสะดวกซื้อ
ไม่มีเงินใช้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่มีเงินใช้ แล้วที่เดียวเวลาเดียวกันสองที่เลยเหรอ?
ครับผม ทำไมถึงจะต้องเข้ามาทำที่เซเว่นอะ ผมคิดว่าผมแค่เอาแค่กินนะพี่
ผมไม่ได้เอารวยผมไม่ไม่เข้าร้านทองไม่เข้าร้านไม่เข้าธนาคาร
นี่บอกผมเอาแค่กิน เงินใช้หมดแล้วเนี่ยคืออยากเอาแค่กิน
ก็ต้องทำมาหากินใช่ไหมจะได้มีกินอย่างยั่งยืนถาวร
จริงอย่างนี้ก็ต้องไปหากินไปกินข้าวในคุกใช่ไหมฮะแล้วตรวจสอบประวัติในคนนี้เนี่ย
มีอาชีพนะฮะเป็นอาชีพที่แบบไม่สุจริตนะ ก็คือขโมยจักรยานยนต์กับลักทรัพย์
นี่คือเป็นอาชีพ เป็นอาชีพของเขานะถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ